ผมโหลดแล้ว คุณล่ะ โหลดหรือยัง
สำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มี
อายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ที่รัก สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Action Game Show
ที่เรียกได้ว่าหวานที่สุดในประเทศไทยของเรา

บ
พิสูจน์กันว่าคุณใส่ใจรู้ใจกันจริงหรือเปล่า
เพื่อลุ้นเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
สำหรับวันนี้ครับคู่รักของเรานั้น
เป็นนักมวยด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับผม
แมทนี้ถือว่าเป็นศึกแห่งกำปั้นจริงๆ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวพบกับคู่แรกของเรานะครับ
To Rumble
ฉายาของเขาคือสายทะลวงไส้
วันนี้เรื่องชกขอพักมาร่วมพิสูจน์รักกับภรรยาคนสวย
คุณหนึ่งวรรณภาคำบุญศรี

ฝ่ายหญิงก็เลยตกลงใจไม่รีรอ
ก็คนนี้พอดีและดีพอจะรออะไร
เมื่อทุกอย่างพร้อมก็เข้าสู่งานวิวา
แล้วก็มีนางฟ้าตัวน้อยน้องไข่มุก
เป็นหมัดที่เด็ดที่มาเติมเต็มความสุขของครอบครัวนี้
ศึกนี้ศึกรักผมมั่นใจว่าต้องชนะคู่ต่อสู้แน่นอนแล้วก็น็อกด้วย
ปกติพี่ละมาคนเดียวก็ชนะทุกสังเวียนนะคะ
ตอนนี้มาเป็นคู่ค่ะวันนี้ไม่พลาด
เงินรางวัลจะต้องตกอยู่ที่คู่เราค่ะ
นี่แหละครับคู่รักคู่ที่หนึ่ง
ที่จะเข้ามาร่วมศึกเพื่อพิสูจน์รักในวันนี้ครับ

ผมขอต้อนรับเข้าสู่ศึกสุดที่รักนะครับผม

ดังนั้นวันนี้มาเอาหนึ่งล้านบาทแน่นอน

ใช่ไหมเออแล้วแต่ว่าเอาไงก็ว่าไป

คู่ที่จะมาพิชิตหนึ่งล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับ

นักชกจากฝั่งสีน้ำเงินของเรานะครับ
คุณสมจิตจงจอหอและภรรยา

นักมวยสากลเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก

โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ควงคู่มากับศรีภรรยาคนสวย
ที่ความรักเกิดเพราะเรื่องเจ็บ
จนต้องเข้าโรงพยาบาลไปเจอประชาสัมพันธ์สาว
ที่ปล่อยหมัดฮุกเข้าที่ใจอย่างจัง
จึงเดินหน้าเอาคืนใส่สเต็ปเท้าเดินเกมรุก

ดูแล take care ไม่มีขาด
จนเข้าสู่ประตูวิวาในที่สุด
รับรองวันนี้นะครับผมอยู่กันมาสิบห้าปี

ต้องชนะคู่ต่อสู้อย่างแน่นอนครับ
วันนี้มั่นใจในตัวสามีและมั่นใจในความรักนะคะ

ที่จะเข้ามาร่วมศึกเพื่อพิสูจน์รักในวันนี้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

ทะลวงซุมทะลวงไส้อะไรพวกนี้ ไม่มีเราแขวนไว้หมดแล้ว
เราก็เลยเหลือแต่ทะลวงหัวใจ ใช่
มีความหวานที่บ้านเยอะแยะมากมายเอาใจเก่งไหมครับ
ใจเก่งค่ะทำอาหารเองซักผ้ารีดผ้าทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่ต้องทำเลยค่ะมีเขาคนเดียวสบายใจ
สบายใจเลย เลี้ยง ได้ดูแลได้ทำไมถึง ผมเลี้ยงได้อยู่แล้ว ไง

เวลาคุณอยู่บ้านคุณนิสัยเป็นอย่างไร

เดี๋ยวนี้ยังเลิกเลิกไปยังครับที่นอนอยู่บนมอไซค

ก็ไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องช่วยสังคมไปมอบอุปกรณ์กีฬาบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเยี่ยมเลย
ครับ ขับฮาร์เลย์นี่ต้องขี่ช้าๆใช่ไหมฮะ

ช้าไปเพราะว่าถ้าขี่เร็วเดี๋ยวคนไม่เห็น

โอ้ยถ้าจะขี่ขนาดนี้นี่

ก็ถือว่าสนิทครับแต่ว่าพี่รักกับผมที่จะห่างกันหน่อย
แต่ด้วยรุ่นน้องเราก็ตามมาติด
ตามมาเห็นตอนที่พี่พี่ละชก

แล้วสุดท้ายพี่ละก็เลิกไปแล้วก็เราเราขึ้นมาเป็นรุ่นน้องตาม
เวลาบอกว่าแขวนนวมเนี่ยแขวนตรงไหนพี่

คนอื่นเขาอาจจะไม่ถามแต่ผมอยาก
มาอย่างเงี้ยหลายคนแล้ว ผมเป็นฝรั่งเป็นยังไง
มิลเล่ถามมาอย่างเงี้ยหลายคนแล้วแล้วก็หงายท้องไปหลายคนแล้วด้วย

ทั้งคู่นะฮะรู้ใจใส่ใจกันขนาดไหนกับศึกลิ้นกับฟัน
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกติกากันเลยครับ กติกาศึกลิ้นกับฟันสองคู่รักที่ร่วมรับคำท้าจะผ่าน
พิสูจน์กับสามคำถามทายใจที่ต้องถูกต้องและตรงกัน
คู่รักคู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่า
ก็รับหัวใจสะสมไปเลย

ศึกลิ้นกับฟันนะครับที่บอกไว้แล้วเนี่ยนะครับ

และคำตอบที่จะมาจากเรื่องราวในชีวิตของพวกคุณ
ดูซิว่าคุณใส่ใจรู้ใจกันจริงหรือเปล่านะครับ
และสามารถตอบได้หรือไม่เพื่อชิงหนึ่งหัวใจในรอบนี้นะฮะ

คำตอบข้อที่หนึ่งคือต้มยำกุ้ง
คำตอบข้อที่สองคือนายขนมต้ม
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร
และคิดว่าคำถามมันคืออะไรครับ
ต้มยำกุ้งกับนายขนมต้ม
พี่จะตะโกนทำไมเนี่ย
พี่ทำให้ผมตกใจถ้าพี่ตะโกนแบบ

เพราะเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว

แล้วคุณเตรียมตอบคำตอบในนั้นนะฮะ

หนึ่งหรือสอง หนึ่ง ครับ

ว่าหนึ่งหนึ่งอ่า

เดทแรกของคุณคุณสั่งเมนูอะไร
คุณมาสั่งต้มยำกุ้งแน่นอน

แหมถ้าเมนูแรกคุณสั่งได้ขนมต้มมานี่

ดังนั้นนี่ตอบถูกไปเดทกันครั้งแรกที่ไหน?

แล้วก็มองอะไรวิววิวลงมาข้างล่างอะ

อยู่บนดอยมีกาแฟกาแฟกินแล้ววิวสวยงาม
แล้วก็จะได้มีโอกาสมองข้างล่างขายผ้าขายอะไรกัน
เด็กร้องกันเจี๊ยวเจ้าเพลินเข็นรถเข็นกันไป
ประทับใจตรงไหนฮะที่ไปไปเดท

จริงแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเนอะ

แต่ว่าชวนเราไปเราก็บอกโอเคเราว่าง
เราอยากจะอยากจะไปเจอด้วยเหมือนกัน

อยากรู้จังเลยพี่ เขาจีบยังไงเจอยังไง
ยังไงอะสมมุติผมผมเป็นคุณหนึ่งแล้วกัน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะหนึ่ง

ตอนตอนตอนพี่ละเจอครั้งแรกขอยังไง

ขอเบอร์หน่อยครับว่าเผื่อมีอะไรจะ ไว้คุยกัน

ให้การ์ด เป็นนามบัตรแต่เป็นภาษาอังกฤษเขาก็ มีนามบัตรด้วย
เขาก็ยืนแบบงงแล้วไหนเบอร์โทร

งงอยู่ ห้า วัน เริ่มสมัครเรียนภาษาอังกฤษเริ่มต้นใหม่เลย

ไม่รู้ค่ะเพราะว่าหน้าตาเขามันไม่เหมือนเมื่อก่อน

มันอ้วนขึ้น ตอนนักมวยมัน firm ไงมีนึกว่ามีหยุดชะงัก
อนึกว่าจะหยุดชะงักเรื่องแบบว่าไม่ใช่แค่หน้าตาทั้งหมดเลย
ก็เริ่มแบบเริ่มคบกับเราเริ่มไปมา
เริ่มไปกินข้าวเริ่มออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่ทำไมต้องไปบอกเขาต้องให้เขาถ่ายรูปล่ะ

ทำไม มารู้ตอนหลังว่าโอ้นี่คือเขาทรายกาเล็กซี่นั่นเอง

ว่าจะรู้ใจกันสักแค่ไหน
คำตอบของคุณนะครับมีสองข้อด้วยกัน

หนึ่งร้อย หรือข้อที่สอง สองร้อย
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร
แล้วคำถามมันเกี่ยวข้องกับอะไรครับหนึ่งร้อย สองร้อยเนี่ย หนึ่งร้อยเนี่ย

ไม่น่าจะเกี่ยว น่าจะเกี่ยวสองร้อยนี่คือมีเหตุการณ์

ผมเนี่ยเป็นคนที่ เจอครั้งแรกที่โรงพยาบาล

ขับรถยนต์ไปส่งแล้วก็กลับมาซ้อมมวยที่โบนันซ่า

ให้เขาโทรเขาก็โทรอยู่สองรอบสามรอบ

ผมตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะกลับที่พักได้ยังไง
ก็เลยคุณหนุ่มครับผมยืมตังค์สองร้อยครับ

นี่แหละที่จำได้ว่ามีสองร้อยเหตุการณ์

ดูซิว่ารู้ใจใส่ใจกันจริงหรือเปล่าฮะเตรียมตัวนะครับผมรับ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

เราก็จะคอยดูแลต้อนรับ

ก็มาคนเดียวพี่ประมวลศักดิ์มาทิ้งไว้
เราก็สงสารจะสี่โมงแล้ว

เพราะว่า โทร พยายามหลายรอบแล้วค่ะต้อง กลับบ้าน
ก็ไม่มีใครรับสายที่ที่ค่ายมวยเขาค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นก็เลยทำให้คุณได้รู้จักกัน

อีกวันอีกวันรุ่งขึ้นผมฝากเพื่อนไปให้
เอาแล้วไปจีบกันตอนไหนอะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยดิ

ครับ บอกว่าเฮ้ยนุ่มนุ่ม

ว่ามีคนขอเสื้อทีมชาติ

คนที่เป็นประชาสัมพันธ์อะ เฮ้ยเอ้า

ออกมาอย่างนี้เลย ไม่มั่นใจตัวเอง เวลาฝนตกนี่ มายืนข้างหลังข้างๆได้เลย เออ ยืนข้างๆได้เลย
ให้เบอร์โรงพยาบาลนะคะไม่ได้ให้เบอร์เบอร์ตัวเอง

ก็โทรบอกเขาว่าเดี๋ยววันนี้จะเข้าหาที่บ้านนะ ก็พาเพื่อนไปอีกเจ็ดคน
แล้วทางบ้านเราไม่กลัวว่ามีการป้นสะดมหรืออะไรยังไงหรือ

ที่บ้านคุณพ่อเตรียมลูกซองไว้ลูกเข้าไปหลบข้างหลังเลยลูกเอ้ย

ต้อนรับ

ครับ พอตาก็ happy บอกว่าโอ้โหได้ผู้ชายที่ดีจริงๆ

คะแนน ครับ เชิญครับ
และทางด้านฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกก็ไม่น้อยหน้า
โชว์ความรู้ใจใส่คืนไปหนึ่งหมัด
ก็ต้องมาวัดกันในคำถามสุดท้ายล่ะครับ

หากคุณทั้งคู่ไปดินเนอร์สุดหรูในวันพิเศษกัน
แต่ดันลืมนำกระเป๋าสตางค์มา
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะทำอย่างไร

ฝั่งนี้ก็น่าจะรู้อยู่เหมือนกันเพราะสนิทกันแล้วนะฮะ
ข้อหนึ่ง ยืมตังค์บ่อย
โหยืมตังค์บ่อยเลยนะ

ปล่อยให้เมียล้างจานอยู่ที่ร้าน

ทางคู่ของคุณสมจิตกับคุณหนุ่มตอบก่อนนะครับ

โอ้ยไม่เหมือนกันครับ
สองเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์สองกับหนึ่งนะ

ยืมตังค์บอยกับสองปล่อยเมียล้างจาน

เออ ไม่ตรงไม่ตรงมาเคลียร์เลยชอบที่สุดเลยตรงนี้

ไม่ใช่นี่ก็ปล่อยเมียล้างจาน ครับ

แต่เดี๋ยวคุณไปเคลียร์กันที่บ้านเองแล้วกัน

ทำไมถึงคิดว่าจะปล่อยเมียล้างจาน
ก็น่าจะให้เมียล้างจานเพราะเมียล้างจานเก่ง

ดังนั้นผมฝากเมียผมช่วยล้างจานเนี่ยนะครับ

เราล้างจานก็ไม่ต้องไปใช้เขาไง

ข้อนี้ตั้งแต่วันนี้ต้องเช็คเงินในกระเป๋าก่อนจะออกจากบ้านแล้วล่ะ

นะครับดังนั้นเอาไปคนละหนึ่งคะแนนนะครับ
ได้คู่ละหนึ่งหัวใจไปเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมีการสลับหน้าที่กันนะครับ
มาดูซิว่าภารกิจของคุณนะจะต้องเจออะไรกันบ้าง

และในยกแรกทั้งคู่ก็เสมอกันไปอย่างไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว
ช่วงหน้าศึกหวานมันฉันคือเธอจะสนุกสนานขนาดไหนห้ามพลาดครับ